วันนี้วันอังคารนะคะก็จะมีการประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

มีวาระสำคัญสำคัญหลายเรื่องนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้สำหรับวงการทีวีดิจิทัล
เขาบอกว่ามาตรา สี่สิบสี่ ยังไม่ออกนะคะสำหรับการช่วยเหลือในเรื่องของทีวีดิจิตอลนี้
ไปติดตามรายละเอียดกันกับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เรียกได้ว่าพิเศษกว่าสัปดาห์อื่นๆที่ผ่านมานะคะ
เพราะว่าก่อนการประชุมค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็นำคณะรัฐมนตรีและสมาชิกคสช.
เข้าอวยพรวันเกิดล่วงหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครบรอบ หกสิบสี่ ปีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ค่ะ ท่านรองท่านรองประวิตรเป็นคนอวยพร ก็ก็ให้ท่านมีความสุขสุข
ขณะที่ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามพลเอกประยุทธ์นะคะว่าตั้งใจทำอะไรในวันคล้ายวันเกิด
หรือจะปลดล็อกพักการเมืองเป็นของขวัญหรือไม่ซึ่งนายกรัฐมนตรีตอบว่าวันเกิดของตนเองไม่เกี่ยวกับคนอื่น
ส่วนการประชุมคสชค่ะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายระบุว่า
ยังไม่มีการนำมาตรการพักชำระหนี้ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลสามปี
และการสนับสนุนค่าเช่าโครงข่ายทีวีดิจิตอลหรือมัก
ร้อยละห้าสิบระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือน
เข้าหารือเพื่อใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ในที่ประชุมคสช.วันนี้
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ขอโทษประชาชนกรณีเนื้อหาในหนังสือราชการของรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ใช้คำไม่เหมาะสมพร้อมกำชับหน่วยงานต่างๆรอบคอบในการทำเอกสาร
ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเองในฐานะที่อยู่กระทรวงมหาดไทย
ก็ต้องกราบขอโทษ พี่น้องประชาชนทุกคนนะ
ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นมานะครับ
ว่าการทำเอกสารทางราชการที่ใช้ข้อความไม่เหมาะสม
อันนี้ต้องกราบขอโทษด้วย
อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้เนี่ยท่านประหลัดกระทรวงเนี่ยได้ตั้ง
คณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริงแล้ว

เรื่องของการกำชับหน่วยงานต่าง
ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการ ทำเอกสาร
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อความ
หรือบางกรณีก็เป็นเรื่องการไปเอาไฟล์เดิมมาแล้วมาเปลี่ยนแปลงวันที่
ก็จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้
อันนี้ก็ได้เรียนท่านประหลัดไปให้ให้กำชับหน่วย
พลเอกอนุพงศ์ยืนยันว่างบกลาง สามหมื่น กว่าล้านบาท
ที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติเพื่อขับเคลื่อนแผนงานต่างๆของกระทรวงมหาดไทย
ไม่ซ้ำซ้อนกับงบประมาณของโครงการไทยนิยมยั่งยืน
เพราะรูปแบบการขอรับงบประมาณและโครงการแตกต่างกัน
พร้อมยืนยันไม่ได้เป็นการซื้อใจประชาชนก่อนการเลือกตั้ง
แต่ต้องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจฐานรากของประชาชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ส่วนวาระการประชุมคอรมอที่น่าสนใจวันนี้
จะพิจารณาร่างพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอล
หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มอบหมายให้คณะกรรมการกฤษฎีกา
พิจารณาในรายละเอียดความชัดเจนความรอบครอบ
ในการกำกับดูแลเงินสกุลดิจิตอล
โดยเฉพาะความหมายเงินสกุลดิจิตอลเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
ด้านกระทรวงคมนาคมเสนอแผนการพัฒนาการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง
เชื่อมสามสนามบินสุวรรณภูมิอุตภัวดอนเมือง

นอกจากนี้นะคะที่ประชุมจะได้รับทราบรายงานความคืบหน้า
การดำเนินโครงการประชารัฐสวัสดิการ
การให้ความช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยค่ะ
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ซึ่งวันนี้สื่อมวลชนต้องการความชัดเจนว่า
นายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ตีความร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสหรือไม่

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ